การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วค่ะ

คือหนูชอบคิดว่าตัวเองไม่ได้เก่งที่สุด

มันจะรู้สึกว่าเรามั่นใจตัวเองเกินไป

เพราะว่าสิ่งที่หนูชอบก็คือการมีความเป็นเอกลักษณ์อะค่ะ

คือหนูไม่ใช่คนนุ่มนวลเรียบร้อย

คือหนูไม่ได้แบบแอปอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เป็นตัวนี้ของหนูอยู่แล้ว หนูรู้สึกว่า
หนูมีความสุขที่หนูได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ

พูดภาษาใต้อีกแล้วทำไม

เราไม่สามารถใช้ตังค์ซื้อได้ค่ะ

เราไม่สามารถซื้ออะไรได้ง่ายๆอย่างนี้ค่ะ

ให้ยิ่งกว่าหนูอยู่หน้าทีวีอีกค่ะ

แก้ไขสถานการณ์ได้ดีตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองผิดพลาดเราแก้ไขยังไงคะใช่
คือตอนนั้นนะคะที่หนูรู้สึกว่าหนูผิดพลาด
หนูไม่อยากให้มันอยู่ผิดพลาดลงไปตลอดอะค่ะ

หนูก็ต้องแก้ไขให้มันดีที่สุดนะคะ

เพราะว่าเราไม่สามารถเสิร์ฟของที่ไม่ดี

หนูอยากไปแก้ไขในความหล่นของหนูตั้งแต่รอบแรกเลยค่ะ

ก็คือมันก็แบบรู้สึกล้นมากๆเลยค่ะ

มันเป็นข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งด้วยค่ะ เหมือนถ้า
อะไรไม่ถูกเหมือนแบบสั่นนะคะ

รู้สึกกังวลนะคะ เพราะว่าทุกๆหลายคน

ลูกแบบโอ้โหเชฟเก่งๆค่ะ

หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นอย่างเงี้ย
หนูจะไปแก้ใหม่แล้วก็หนูก็จะทำ

ให้ตัวเองมีสติแล้วก็ให้อยู่นิ่งๆที่สุดอะค่ะ
ไม่ใช่ล้นว่าแบบเหมือนจะหาอะไรไม่ได้ค่ะ

แล้วก็เหมือนตั้งใจทำให้ดีที่สุดได้ค่ะ

หนูก็อยากรักษาคนให้ได้คือ
หนูอยากทำยังไงก็ได้ให้คนมีความสุขอะค่ะ
มันเป็นอาชีพที่หนูก็ใช้ได้นะคะ

คือส่วนตัวใน passion ของหนูแล้วเนี่ยก็คือหนูคิดว่าหนูอยากทำอะไรก็ได้ให้คนมีความสุขอะค่ะ
คือการมีความสุขคือหนูรู้สึกดีมากเลยค่ะ

อย่างเขาชิมอาหารของเราแล้วเขามีความสุข
เงี้ยเขายิ้มแพตตี้ก็จะยิ้มหน้าบานอย่างงี้ใช่ไหม คะ ใช่โอ้
ยิ้มหน้าบานจนน้ำตาไหลเลยค่ะ

หนูอยากจะให้เขาฝึกการใช้มีดก่อน

เพราะว่าสมมติถ้าน้องไปทำอะไรที่มันยุ่งยากเลย

เพราะว่าความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นครึ่ง

อาหารได้เลยค่ะ ก็คือถ้าอยากเป็นแบบหนูก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็พัฒนาในตัวเองด้วย ตอนแรกหนูเป็นคนที่
บางครั้งก็ไม่ค่อยมั่นไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะ แต่หนูเอาความมั่นใจของหนูเนี่ยมาแก้ไขให้ตัวเองได้ดีขึ้น
ความมั่นใจมันช่วยได้เยอะมากๆเลย มีวิธีค่ะแปลกมากๆเลยหนูก็จะแอบทุกคนค่ะตอนแข่งอยู่เนี่ย ยังไงคะ

ก็จะทำให้
มันเป็นวิธีลับค่ะหนูไม่เคยบอกใครเลย
มันจะรู้สึกสบายขึ้นค่ะมันเหมือนอะไรที่แบบ
มันรู้สึกกดดันหรืออะไรค่ะเราก็จะปล่อยออกมาให้หมดเลย

จริงเหรอ แล้วทำไมถึงบอกเรา
คือเพราะว่าที่นี่เป็นที่แรกด้วยที่หนูบอกด้วย
เพราะว่าไม่มีที่ไหนเคยถามหนู

เพราะมีรอบนึงเนี่ยที่หนูประทับใจมากๆ
ก็คือตอนที่หนูได้เป็นหัวหน้าทีมค่ะ
แล้วตอนนั้นหนูก็พาทีมไปชนะด้วย
ก็คือหนูรู้สึกชอบในการทำงานเป็นทีมมาก
เพราะว่ามันเหมือนเราได้แบ่งหน้าที่ค่ะ

มาตรฐานเป็นหลักของหนูเลยก็คือ

เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าเราเนี่ยท้องเสียขึ้นมา

ถ้าเกิดคุณภาพไม่ดีก็ลูกค้าอาจจะไม่สบายได้ค่ะ

ก็จะมีความสุขไปกับอาหารเราค่ะ

ก็น่าจะเป็นพวกการทำอาหารไทย

สำหรับหนูหนูว่าอร่อยที่สุดในโลกแล้วค่ะ
คืออาหารไทยมันเป็นอาหารที่มีรสชาติจัดแล้ว

มันจะได้โชว์เอกลักษณ์ความเป็นพื้นบ้านของประเทศเราค่ะ
และโชว์ความสมบูรณ์ว่าวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้าง
วัตถุดิบของเราก็มีค่านะคะ
อย่างเช่นกุ้งแม่น้ำเนี่ยกิโลก็เป็นพันเลย
คือแบบเราก็สู้คนอื่นได้อยู่แล้วค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป